คุณผู้ชมครับมาดูที่จังหวัดกระบี่กันหน่อย คือญาติเนี่ยออกมาให้ช่วยกันตามหาครับ
ผ่านทางสื่อโซเชียลกรณีที่ชายสองคนเนี่ยหายตัวไปลึกลับ
ที่จังหวัดกระบี่ขณะขับเรือออกไปเนี่ยนะคะแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
สุดท้ายญาติต้องมาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ให้ช่วยตามหาน้องชายของเขา
แล้วก็คนขับเรือที่หายไปเนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
นางสาวอรไทยอรฤทัยทองพุ่มอายุสามสิบปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่เขามาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ระบุว่าย่าสองคนขับเรือมุ่งหน้าไปที่บ้านควนใต้
ตำบลห้วยน้ำขาวที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ตั้งแต่เช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาจากนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยหายตัวไป
ขาดการติดต่อไปค่ะนางสาวอรฤทัยเล่าว่าทั้งสองคนเนี่ย
เขาขับเรือออกจากบ้านที่อ่าวท่าเลในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลเขาทองเนี่ยนะคะ
ก่อนหายตัวไปเนี่ยพ่อของนางสาวอรทัยเนี่ย
เขาขอให้นายบุญช่วยนายบุญช่วยศรีนวลอายุห้าสิบสามปี
ขับเรือไปส่งให้ญาติหน่อยเพราะว่าจะนำเรือเนี้ย
เอาไปใช้ทำประมงพื้นบ้านที่บ้านควนใต้ทีนี้ก็มีน้องชายต่างแม่เนี่ย
ก็คือนายสรรพรเหมธานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนั่งไปด้วย
ก็คือเรือที่หายไปเนี่ยก็เป็นคนขับเรืออายุห้าสิบสาม
คือนายบุญช่วยหนึ่งคนแล้วก็น้องชายของคนที่มาตามหาเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสรรพรอายุยี่สิบสี่ปีสองคนนี้
นั่งเรือไปด้วยกันแล้วก็หายไประหว่างการเดินทาง
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนป่านนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย
ทีนี้มีการแจ้งความบุคคลสูญหายเอาไว้แล้วนะคะที่โรงพักอ่าวนาง
แล้วก็นำเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ขอให้สังคมโซเชียลตามหาอีกช่องทางค่ะ
เขาก็คือชำนาญในการเลือกแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็คือก็
ถ้าใคร โลเบาะแสหรือว่ายังไงก็ช่วยติดต่อมาทาง
ท่าเรือน้ำลึกหรือว่าที่โรงพัก
แล้วค่ะ คือนางสาวอรไทย
พี่สาวของนายสรานพรพร้อมญาติเนี่ยนะเขาก็พยายามติดต่อหาตัวน้องชาย
แล้วก็คนขับเรือทีนี้เขาตั้งข้อสังเกตตั้งสมมุติฐานไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ
คือมาดูที่ขนาดเรือก่อนเรือหางยาวเนี่ยขนาดสิบเก้ากง
ยาวเนี่ยประมาณแปดเมตรทั้งคู่เนี่ยขับออกไปจากท่าเรือ
อยู่ที่บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบสองหมู่สองที่ตำบลเขาทอง ญาตินี่นะ
เขาตั้งสมมติฐานเขาเชื่อว่าเรือไม่น่าจะจมไม่น่าจะล่ม
เพราะว่าวันที่ทั้งคู่ออกทะเลไปเนี่ยในทะเลไม่มีคลื่นลมแรงค่ะ
ครับ ไม่มีมรสุมเข้ามาเชื่อว่าคนขับเรืออาจจะแวะไปหาเพื่อนหรือเปล่า
หรือว่าคนรู้จักที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าเพราะว่าหากสังเกตหากเรือล่มเนี่ยนะ
ต้องมีซากเรือสิซากเรือเนี่ยต้องลอยขึ้นมา
แล้วก็ต้องมีชาวบ้านเนี่ยพบเห็นเรือ แต่ชาวบ้านหากันอยู่สองวันแล้วค่ะ
ยังไม่พบเบาะแสอะไรซากเรือก็ไม่เห็น
เรือลอยมาก็ไม่เห็นนะก็เลยอยากให้
ใครที่พบเห็นคนขับเรือเป็นเพื่อนกับคนขับเรือ
เจอที่ไหนเนี่ยติดต่อกลับมาหน่อย
อย่างน้อยเนี่ยจะได้รู้ว่าปลอดภัยไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ